ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์เตรียมออกมาตรการ
เพื่อดูแลราคาข้าวให้กับชาวนาแต่ยืนยันนะครับว่า
จะไม่ใช้นโยบายรับจำนำข้าวครับ ในเรื่องนี้ทางด้านของ
นายภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็วันนี้มีการประชุมหามรือกัน
กับสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยก็บอกนะครับว่าจะดูแล

บาทไม่เกินยี่สิบไร่หรือครัวเรือนละไม่เกิน สองหมื่น บาทก็เป็นการช่วยดูแลผลผลิตข้าวที่กำลังจะออกสู่ตลาดตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปทั้งหมดเนี่ยคาดว่าใช้วงเงินรวมประมาณนะครับ หกหมื่นเก้าพัน ล้านบาทแล้วก็จึงมีการเสนอให้กับคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติซึ่งท่านนายกเป็นประธานเดี๋ยว

ที่ประมาณการไว้ สี่จุดสี่ ซึ่งก็อยู่ระหว่างการติดตามว่ารัฐบาลจะออกมาตรการนี้หรือไม่ครับตอนนี้ต้องบอกว่าไทยเองก็ยังมีเสถียรภาพภาพรวมเศรษฐกิจดีแต่ชะล่าใจไม่ได้เพราะหนี้ภาคครัวเรือนยังสูงอยู่นะครับซึ่งต้องจับตาดูกันต่อไปแล้วก็ต้องช่วยกันแก้ไขทำให้หนี้นั้นลดลงมาให้ได้ครับ